วัยรุ่นอีกแล้วอันนี้เป็นสองกลุ่มครับ
แล้วก็โอ้โหอย่างกับสงครามกลางเมืองนะครับ
มีเสียงระเบิดดังขึ้นนะฮะห้าถึงหกลูกครับ
แล้วก็มีชาวบ้านที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ย

โอ้โห

คุณผู้ชมครับตำรวจมานะฮะ

ชนเลยอะ ใช่ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็แอบไปด้วยก็เอามือถือถ่ายไปด้วยเป็นหลักฐานเนี่ยนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มฮะอาวุธมีดเนี่ยไล่ฟันกันปลาระเบิดใส่กัน
ครับหยิบข้าวของของชาวบ้านมาไล่ทุบตีกันด้วยนะฮะ
ชาวบ้านเขาก็ตะโกนบอกให้หยุดครับให้นึกถึงพ่อแม่หน่อย

จนมีตำรวจมาระงับเหตุนะครับเนี่ยเกิดขึ้นในซอยวัดแม่นางปลื้ม
ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจจับเยาวชนครับ ที่ก่อเหตุนะฮะ
อายุอยู่ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบหก ครับได้สี่คน
จากทั้งหมดประมาณสิบคนที่ก่อเหตุนะครับแบ่งเป็นวัยรุ่นนะครับเอ่อ
วัดแม่นางปลื้มสามคนวัยรุ่นวัดสว่างอารมณ์หนึ่งคนนะครับ
มีการยึดปืนปากกาหนึ่งกระบอกนะฮะมีเหล็กแป๊บนะครับมีดหนึ่งเล่ม
ส่วนที่เกิดเหตุนั้นไปเจอร่องรอยความเสียหายฮะจากระเบิด
ข้าวของชาวบ้านก็เสียหายนะครับเขาก็บอกว่าคือคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยนะครับโอ้อันทภาณมากนะไม่สนใจเลยว่า
ใครจะโดนลูกหลงไปเนี่ยเอาง่ายนะครับคือจะไปซัดกันอย่างเดียวนะครับ
แต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นที่สาธารณะที่มีบ้านคนอยู่จำนวนมากนะครับ
มีร้านค้าที่เขาตั้งแก๊สไว้หน้าบ้านด้วยนี่ก็เอาระเบิดปลาใส่กันนะครับ
ก็กลัวว่าจะเดือดร้อนสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับ
ไปฟังเสียงชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่หน่อยฮะ ได้ยินเสียงระเบิดสองลูกแล้วลูกชายตัวเล็กวิ่งบอกแม่เด็กช่างตีกันห้ามห้ามห้ามเด็กๆแล้วเพราะมันเด็กแถวบ้าน
มีเยาวชนครับคุณผู้ชมอายุสิบหกปีนะครับเป็นวัยรุ่นวัดสว่างอารมณ์
บอกว่าขี่รถพาแฟนสาวซ้อนท้ายแล้วก็มีเพื่อนอีกสามคนขี่รถตามมาอีกคันนึง

เจอเจ้าถิ่นครับตะโกนด่าหาเรื่องนะฮะ
ก็เลยทะเลาะวิวาดกันตนถูกฟันแต่ว่าไม่เข้า
ส่วนเพื่อนสามคนทิ้งตนหนีไปเลย

เบื้องต้นตำรวจครับได้แจ้งผู้ปกครองแล้วก็ต้องประสานสหวิชาชีพ
นะเนื่องจากว่าส่วนใหญ่อายุอยู่ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบหก ครับ มา ค่ะ
ร่วมสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหานะฮะผู้ถูกจับกุมทั้งหมดที่เป็นเยาวชนนะครับ
ทะเลาะวิวาสเรื่องของการใช้วัตถุระเบิดตอนนี้ไม่ต้องหนีไปไหนฮะ
เจ้าหน้าที่บอกรายชื่อมีอยู่ในมือทั้งหมดแล้วนะฮะเตรียมตัวได้เลย
เห็นที่โกยผงอะไรก็คือของชาวบ้านนะหยิบมาแล้วก็มาเป็นอาวุธกันนะคะ
คือคนที่เป็นชาวบ้านเข้าใจเลยว่าเขากลัวจะโดนลูกหลง